คุณผู้ชมครับช่วงนี้จะพากลับไปเที่ยวหัวหินกันต่อ
จะพาไปกอดหัวหินกันหน่อยนะครับ
เพื่อเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวของหัวหิน
หลังจากที่เพิ่งเกิดเหตุระเบิดกันไปครับ
ทำให้ทางด้านของสมาคมชมรมแล้วก็ผู้ที่มีจิตอาสา
มีการรวมตัวกันทำกิจกรรมขึ้นมา

แล้วก็เชิญชวนให้นักท่องเที่ยวนั้นกลับไปเที่ยวหัวหิน

วันนี้มีการปั่นจักรยานจากกรุงเทพมหานคร
ไปยังอุทยานราชพักษ์กันเลย
ยาวมากแต่ว่าเป็นกิจกรรมน่าสนใจมากนะครับ
วันนี้คุณเขมิกาพรมเพิร์นใจผู้สื่อข่าวของเรา
ได้ไปเกาะติดไปร่วมปั่นจักรยาน

ติดตามพร้อมกันกับคุณเขมิกาเลยนะครับ
เหล่านักปั่นในกิจกรรมก่อนหัวหิน
ก็ได้ปั่นกันมาตั้งแต่ช่วงเวลาห้านาฬิกา

และจุดที่ดิฉันยืนอยู่นี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งจุดพักค่ะ
เป็นจุดที่สามนะคะที่สถานีบริการน้ำมันบางจากแยกวังมะนาวสองนั่นเองค่ะ

ณจุดนี้เนี่ยก็ได้มีน้ำนะคะให้บริการกับเหล่านักปั่นด้วยนะคะ
ซึ่งตรงนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะที่เป็นอาสาค่ะ
เข้ามาร่วมด้วยนะคะก็ราวประมาณสิบคนนะคะ
นอกจากนี้ค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทางหนึ่งตรงนู้นนะคะ
ก็จะเป็น รถนะคะที่คอยอำนวยความสะดวกนะคะจากโรงพยาบาล
มาคอยดูแลรวมถึงเจ้าของสถานที่ด้วยค่ะ
ซึ่งตลอดเส้นทางตั้งแต่เซ็นทรัลพระรามสองไปจนถึงอุทยานราชภัฏนะคะ
ก็จะมีจุดพักให้นักปั่นทั้งหมด แปด จุด เฉลี่ย สามสิบ กิโลเมตร พักหนึ่งครั้งค่ะ
สำหรับกิจกรรมก่อนหัวหินในครั้งนี้นะคะ นักปั่นจากชมรมต่างๆ
รวมถึงนักปั่นอิสระนะคะรวมกว่าสามร้อยคนก็ได้รวมกันบริเวณ
ลานหน้าห้างเซ็นทรัลพระรามสองตั้งแต่ช่วงเวลาตีสี่
และแต่ละคนนะคะก็ได้มีการจัดเตรียมอุปกรณ์ค่ะพร้อมทั้งกระบอกน้ำ
ไฟติดหน้ารถนะคะท้ายรถรวมถึงหมวกนะคะที่ต้องใส่เพื่อความปลอดภัย
และเพื่อไม่ให้เป็นการกีดขวางช่องจราจรและความปลอดภัย
ก็ได้มีการตั้งขบวนแบบสองแถวตอนลึกนะคะ
เริ่มออกเดินทางในเวลา ห้านาฬิกา โดยการปั่นนี้จะมีระยะทางประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตรค่ะ
ความปลอดภัยในการเดินทางช่วงเช้ามืดนะคะก็ได้จัดรถจากมูลนิธิสว่างราชบุรีมานำขบวนและปิดท้ายให้
โดยใช้ถนนหมายเลข สามสิบห้า แล้วเข้าถนนหมายเลข สี่ จากกรุงเทพผ่านสมุทรสงครามเพชรบุรีไปจบที่อุทยานราชภัฏค่ะ
ซึ่งกิจกรรมก่อนหัวหินนี้นะคะก็จะเป็นการแสดงพลังและความตั้งใจของประชาชนสมาคมและองค์กรต่างๆค่ะ
ที่ต้องการช่วยกระตุ้นและสร้างความคึกคักในอำเภอหัวหินที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
หลังจากเกิดเหตุความรุนแรงโดยหวังว่าอย่างน้อยจะทำให้คนหันมาสนใจและเชื่อมั่นว่าหัวหินยังน่าเที่ยวอยู่เหมือนเดิมค่ะ
ซึ่งเหล่านักปั่นกลุ่มนี้นะคะก็คาดว่าจะไปถึงอุทยานราชภักษ์ประมาณ สิบหกนาฬิกาค่ะและหลังจากนั้นนะคะก็จะรวมกลุ่มกับรถคลาสสิกนะคะเพื่อที่จะไปทำกิจกรรมต่อที่หอนาฬิกาอำเภอหัวหินนะคะซึ่งเป็นจุดที่เกิดเหตุระเบิดค่ะ
โดยจะมีกิจกรรมต่อจากนี้นะคะ ทั้งการจุดเทียนชัยถวายพระพรรวมถึงกิจกรรมบันเทิงต่างๆนั่นเองเพื่อสร้างความคึกคักนะคะ
เขมิกาพรมพันธ์ใจข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน